ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์เรื่องของเอลนิโยกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เอลนิโยกระทบเนี่ย
ทำให้ปริมาณฝนสะสมทั่วไทยถือว่าน้อยกว่าค่าปกติค่ะ
ภาครัฐก็เลยต้องผนึกกำลังในทุกฝ่ายเร่งเดินหน้า
พัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มแก้ปัญหาภัยแรงแล้วก็น้ำท่วมซ้ำซากนะคะ
นายชยันเมืองสงฆ์รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
สธนชเปิดเผยว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ปริมาณฝนสะสมทั้งประเทศน้อยกว่าค่าปกติถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็เลยได้มีการกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตามมาตรการรับมือฤดูฝนปีหกหก
และเตรียมแผนรับมือสถานการณ์เอลนีโญที่อาจจะลากยาวไปจนถึงปี สองห้าหกแปด อย่างเคร่งครัด
โดยเฉพาะการจัดสรรน้ำก็จะต้องเน้นเพื่ออุปโภคบริโภคเป็นหลัก
ตอนนี้ได้มีการร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวรและกลุ่มที่ปรึกษาเอกชน
เริ่มดำเนินการโครงการศึกษาแผนบูรณาการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ
เบื้องต้นได้มีการคัดเลือกแหล่งน้ำที่มีศักยภาพ สิบสาม แห่ง
นำร่องสู่การพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติวางแผนการบริหารจัดการน้ำ
แก้ไขปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งและตั้งเป้าพัฒนาแหล่งน้ำทั้งจังหวัดให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย แห่ง
จะได้ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำกักเก็บได้กว่า ยี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ได้รับประโยชน์กว่า สี่หมื่น ไร่
และช่วยลดปัญหาน้ำท่วมได้ สองหมื่น ไร่ เสริมสร้างความเป็นอยู่ของประชาชนให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
ทำเกษตรและภาคการผลิตอย่างเพียงพอค่ะ